ผู้นี้๑๕ปีเองนะคะ๑๕๑๔๑๖ไม่เกินนี่เลยแต่ละคนทุ่งสงฆ์นครสีธรรมราชค่ะวัยรุ่นไล่ยิงกันแล้วใช้ลูกซองยิงอ่ะเจ็บไป๓นะคะถูกไล่ยิงบาดเจ็บจนต้องไปขอความช่วยเหลือจากร้านขายเฟอร์นิเจอร์ริมถนนสายทุ่งสงฆ์ตรังอ่ะค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูมอเตอร์ไซค์คนเจ็บมาเนี่ยนี่คือจะมาขอ

ก็เห็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยขี่มอเตอร์ไซค์โชคเลือดกันมาเลยอะมาขอความช่วยเหลือเขาก็เลยช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วก็โทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้ค่ะ
ขากับแขน สามคนก็โดนโดนโดนครับแต่บางคนก็ไม่มีกันบางคนก็โดนแขน เขาเขาบอกไหมว่าโดนยิงมาจากตรงไหน เขาบอกว่าโดนยิงมาจากข้างในซอย โดนทั้งสามคนเลยนะ ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะอย่างที่บอกว่าจะเห็นนาทีที่น้องคนเจ็บทั้งสามคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้ากล้องเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากร้านเฟอร์นิเจอร์ไป
แต่ว่าในกล้องวงจรปิดภาพเนี้ยเห็นแต่คนเจ็บไม่เห็นคนก่อเหตุนะคะ
เรื่องนี้ผู้กำกับการสพทุ่งสงศ์บอกว่าสอบปากคำน้องคนเจ็บทั้งสามคนแล้ว
แล้วก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายแล้วเพราะว่ารู้ตัวแล้วนะคะ
เป็นคนในพื้นที่อำเภอทุ่งสงศ์นี่แหละปมเหตุมาจากไปชอบผู้หญิงคนเดียวกันค่ะ
นี่แค่แค่ชอบคนเดียวกันเองนะ
มันไล่ยิงมารหัวใจกันแบบนี้เลยอะค่ะตอนนี้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานอนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วนะคะ